สยดสยองด้วยนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย
ถูกฆ่าหันศพแล้วก็เอาศพไปยัดใส่ถุงดำ
แล้วเอาถุงดำไปทิ้งไว้ป่าข้างทางที่จังหวัดระยองแบบนี้นะคะ
คือตอนนี้ชิ้นส่วนมันกระจัดกระจาย
ก็พยายามที่จะหามาให้ครบ
ล่าสุดนะคะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ชายเสียชีวิตมาแล้ว
สักประมาณ สี่ถึงห้า วันคาดว่าจริงแล้วน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่น
แล้วก็เอาศพมาทิ้มอำพลางที่จังหวัดระยองนะคะ
มาดูกรณีนี้กันหน่อยค่ะกรณีที่ตำรวจสภเมืองระยองได้รับแจ้งบอกว่า
พบชิ้นส่วนมนุษย์ถูกฆ่าหันศพแยกชิ้น ทิ้งบริเวณป่าชุมชนบ้านศาลเจ้า
ใกล้บ้านพักคนงานของสมาพันธ์ฟาร์มถนนบำรุงราชหกตำบลเนินพระอำเภอเมือง
จังหวัดระยองช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะ
โดยพบชิ้นส่วนศพสามชิ้นด้วยกัน
คือ หนึ่ง ชิ้นส่วนขาขวาตั้งแต่หัวเข่าลงไปจนถึงเท้าสภาพคือเน่าเปื่อยนะคะ
แขวนอยู่ที่ต้นหูกวางห่างออกไปสักประมาณสามร้อยเมตร
ข้ามถนนลูกรังเข้าไปในป่าก็ไปพบถุงพลาสติกสีดำสามใบ
ภายในเนี่ยคุณผู้ชมชิ้นส่วนที่เจอเนี่ยก็คือแขนด้านซ้ายตั้งแต่ไหล่จนถึงมือ
ส่วนที่สามที่ไปเจอเนี่ยนะคะคือชิ้นส่วนของลำตัวตั้งแต่ก้นไปจนถึงไหล่
เอวด้านหลังมีรอยสักไส้เนี่ยทะลักออกมาขออนุญาตคุณผู้ชมนะคะใครที่รับประทานอาหารอยู่ตอนนี้
แล้วก็มีบริเวณอกด้านซ้ายด้วยนะคะมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมหลายแผลเบื้องต้น
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นผู้ชายคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสักประมาณ สี่ถึงห้า วัน
ทีนี้เราไปสอบถามคนงานฟาร์มกุ้งนะคะเล่าให้ฟังบอกว่าสุนัขของคนงานเนี่ยได้ไปคาบกระดูกมาแทะ
พอคนงานเดินไปดูก็เห็นว่าเอ๊ะนี่มันชิ้นส่วนขามนุษย์นี่น่ะ
ก็เลยเดินตามหาจนไปพบถุงพลาสติกสีดำสามใบ อยู่ในป่าก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าให้มาตรวจสอบดูหน่อยนะคะว่ามันเป็นชิ้นส่วนของมนุษย์จริงหรือเปล่า
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กระจายกำลังค้นหาชิ้นส่วนที่เหลืออีกห้าชิ้นหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยคือเข้าไปค้นหาแต่ว่าสภาพป่าคือมันมืดก็เลยต้องมีการยุติกันไปก่อนนะคะวันนี้กลับไปค้นหาอีก
ห่างจากจุดที่เจอชิ้นแรกสักประมาณสามสิบเมตรค่ะไปพบชิ้นส่วน ท่อนที่สี่ก็คือท่อนขาส่วนบน ยังไม่ทราบว่าเป็นขาข้างซ้ายหรือว่าขวานะคะอยู่บนหญ้าแห้งส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งค่ะแล้วก็มีรอยกัดแทะด้วยนะคะห่างออกไปสักประมาณยี่สิบเมตรในป่ากล้วยไปพบชิ้นส่วนที่ห้าคือ ท่อนขาซ้ายตั้งแต่เข่าถึงปลายเท้า พบอยู่ในพงหญ้าบริเวณ
กล้วย มีลูกสุนัขห้าตัว คาดว่าแม่สุนัขเนี่ยคงจะกัดแทะชิ้นส่วนของศพ แล้วก็คือเนื้อบางส่วนเนี่ยมันก็ขาดหายไป ใกล้กันค่ะไปพบถุงดำมีกลิ่นเหม็น แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเก็บไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝง ส่วนชิ้นส่วนศพสองชิ้นที่พบเนี่ยได้ส่งไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลระยอง จากนั้นก็วันนี้เนี่ยก็มีการ
ชิ้นส่วนที่ยังไม่พบอีกสามชิ้นคืออะไรบ้างคือหนึ่งศีรษะ สองแขนขวาแล้วก็สาม ท่อนขาส่วนบน ทีนี้พันตำรวจเอกบรรพตกุดหัวผู้กำกับพิสูจน์หลักฐานจังหวัดระยองนะคะบอกว่าขณะนี้กำลังฟื้นฟูสภาพผิวจากมือซ้ายให้กลับมีสภาพสมบูรณ์กว่านี้เนื่องจากคือมันมีรอยเหี่ยวย่นมันแห้ง
จะได้ลายนิ้วมือที่ชัดเจนขึ้น เพื่อพิมพ์ลายนิ้วมือสืบค้นว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใครหากเป็นคนไทยก็จะสามารถตรวจสอบได้จากฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์คาดว่าวันนี้เนี่ยแต่ว่านี่เย็นแล้วนะ คาดว่าวันนี้น่าจะได้ผลแต่ตอนนี้เนี่ยก็ผลยังไม่ออกนะคะ ส่วนการตรวจสอบข้อมูลคนหายว่าค่ะ อือๆ ค่ะ มีลักษณะตรงกับชิ้นส่วนศพหรือเปล่า

แล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวต้องมีการขยายผลต่อไปถือว่าโหดเยี่ยมมากเลยนะคะ
ค่าแยกชิ้นส่วนแบ่งชิ้นส่วนศพออกเป็นสามถุง
แล้วก็ไปทิ้งตามจุดต่างในป่าที่ระยอง
ดูภาพนี้ขนาดเบลอนี่ยังสยดสยองเลยนะคะ